ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์
พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย ในวันนี้นะครับ
ผมต้องขออนุญาตท่านประธานได้ใช้สไลด์อยู่ประมาณสักสิบห้าแผ่น
แต่ว่าจะไม่ลงลึกรายละเอียดที่จะซ้ำกับเพื่อนสมาชิก
อยากให้ใครก็ตามนะครับที่อยู่ในทีมของท่านพลเอกประยุทธ์
กรุณาเอาคลิปเหล่านี้ครับไปให้ท่านดูด้วยแล้วท่านจะรู้ความจริง
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยท่าทางจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิด
แล้วก็เป็นคนที่ราศีตกอะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านต้องใจเย็นเย็นแล้วท่านฟังพวกเราเนี่ย
ท่านจะรู้แล้วก็เชื่อว่าวันนี้หลังจากที่พวกเราอภิปรายเรื่องงบประมาณจบเนี่ยครับ
ท่านยิ่งจะมีปัญหาแล้วก็จะหงุดหงิดมากกว่านี้
แต่ไม่ต้องห่วงครับเราจะไปอภิปรายกับท่านอีกครั้งหนึ่ง
ท่านประธานครับเผื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ผมจะขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยครับ
ผมว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งฮะ
ผมถือว่าในสภานี้ไม่มีใครที่จะมีอาวุโสหรือว่ามี วุฒิภาวะ
แล้วก็เป็นหลักของฝ่ายนิติบัญญัติได้เท่าท่านประธาน
แต่คราวนี้ในการจัดงบประมาณครั้งนี้ท่านประธานครับมันเป็นอะไรที่ผมถือว่าเลวร้ายที่สุดนะครับ
มันไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยครับ
และจัดงบประมาณเนี่ยไม่ได้เอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง
และไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งในการจัดงบประมาณ
ผมจะขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าการจัดงบประมาณครั้งนี้ครับ
มันเหมือนกับเป็นการแบ่งเค้ก เป็นการจ่ายค่าไถ่ให้กับพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค
อันนี้ผมตรงกับท่านพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าณวันนี้เนี่ยครับท่านพลเอกประยุทธ์ต้องรู้ครับ
ว่าชาวบ้านยากจน ชาวบ้านเดือดร้อน ค้าขายไม่ดีมีปัญหาโควิดมีปัญหาเศรษฐกิจ
หลังสุดนะครับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ขายสินค้าเกษตรไม่ได้ปุ๋ยแพงน้ำมันแพงแต่ค่าแรงถูก
อเนจอนาถที่สุดนะครับเรานั่งจัดงบประมาณกัน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
แต่ประเทศไทยทุกวันนี้นะครับยังมีเด็กนักเรียนที่ไม่มีเงินจะเรียน
ครูบอกให้ไปทำอะไรก็ได้สุดท้ายเด็กต้องฆ่าตัวตาย
แบบนี้ได้เหรอครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตท่านประธานว่ามันมีประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายมาสองวันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นงบหาเสียงเป็นการงบหาหัวคิวเป็นการงบที่จะ แจกจ่ายให้พวกพ้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแหละจะย้ายพักไปอยู่ฝ่าย
พรรคร่วมรัฐบาลได้พิเศษครับ ที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าถ้าท่านประธานเห็นในงบขาวคาดแดงรายละเอียดของงบประมาณเนี่ย
มันรับไม่ได้ครับแบบนี้มันต้องถือว่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย
และคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในขณะที่ท่านปฏิวัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อะ ตอนนี้ท่านโดน บีบคอแล้วเหรอครับ
ท่านไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นนายกรรมตรีเหลืออยู่เลยล่ะครับ
ผู้บัญชาการทหารบกคนเก่งไปไหนล่ะครับ
ท่านประธานครับผมจะลงรายละเอียดนะครับว่าขอสไลด์แผ่นแรกครับ
งบประมาณทั้งหมดเนี่ยครับ ผมจะเน้นสี่เรื่อง
เรื่องแรกนะครับก็คือเน้นงบทหารครับ
อันที่สองก็คือมุ่งผลาญภาษีครับ
อันที่สามก็คือได้ทีก็จะทุจริตครับ
และเจ็บแสบที่สุดก็คือปิดบัญชีกลับบ้านครับ
ท่านประธานครับ งบอันแรกเรื่องเน้นงบทหารเนี่ย
ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกเราอภิปรายไปเยอะแล้ว

เรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์
คนที่มาสร้างอู่เรือดำน้ำเป็นครูสอนภาษาจีน
จะไปช่วยรัสเซียกับยูเครนลบกันเหรอครับ
เรื่องอาวุธเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วครับท่านประธานครับ
แต่ว่ามุ่งผลานภาษีเนี่ยครับท่านประธานครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าขอให้ท่านประธานลองดูสิครับว่า

มันเป็นเรื่องการจัดงบประมาณที่ศูนย์เปล่าจริง
และไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มเลยครับ
มีแต่จะสร้างหนี้เพิ่มให้พี่น้องประชาชน

ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราตั้งเงิน
เป็นการบริหารหนี้สาธารณะอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านบาท
แต่ท่านใช้ต้นเงินแค่แสนล้านนะครับ
ดอกเบี้ยทุกวันนี้เนี่ยเราต้องใช้อีก สองแสนหกหมื่น ล้านนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย

งบฐานภาษีเนี่ยขอท่านประธานไปเร็วนะครับ

ท่านลองดูสิครับไอ้ตัวนี้เนี่ยครับ
งบของกระทรวงคมนาคม
ก่อนปีหกสองนะครับ ปกติ
ภาคไหนยากจนหน่อยรัฐบาลก็ช่วยเยอะ

ปีนี้ยิ่งอเนตนาถครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตตัวหนังสืออาจจะเล็กหน่อยนะครับ

กระทรวงคมนาคมได้งบไปทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ล้าน
ของงบประมาณประเทศครับจาก สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านเนี่ยครับ
โตขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
และงบไปอยู่ที่ไหนครับท่านประธานครับ
อันแรกก็คือรัฐบาลใช้งบในการก่อสร้างถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
คิดแล้วเป็นเงินก่อสร้างของคมนาคมอยู่ห้าแสนล้านบาทครับ
ผมเจาะลึกไปเฉพาะเอากรมทางหลวงและทางหลวงชนบทนะครับ
ซึ่งเพื่อนสมาชิกได้กล่าวไว้แล้วนะครับ
มันตลกดีตรงที่ว่าเราทำไมมีสองหน่วยงาน
หน่วยงานหนึ่งก็แสนสองหน่วยงานหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นล้าน
ค่าใช้จ่ายก่อสร้างมากที่สุดถึง หนึ่งจุดห้าแปด แสนล้าน
เรียกได้ว่าเป็นงบก่อสร้าง
ของการก่อสร้างทั้งประเทศครับท่านท่านครับ

มันมีงบประมาณเกี่ยวกับใช้เงินกู้ผูกพัน
และมีผลกระทบต่อการคลังมากที่สุดนะครับ
ส่อว่าจะมีการตั้งงบกินยาวข้ามปี
ผมเรียนท่านประธานว่างบห้าอันดับแรกนะครับ
กระทรวงคมนาคมเนี่ยมีงบผูกพันไว้สามแสนล้าน
อันนี้มากกว่ากระทรวงมหาดไทยมากกว่ากระทรวงกลาโหมด้วยซ้ำ
อนุญาตท่านประธานไปเร็วอีกนิดครับ
ในงบส่อโกงเนี่ยครับผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ
ผมไม่ได้อิจฉาตาร้อนพี่น้องบุรีรำชื่นชมครับ
มีสนามกลางปีมีสนามกีฬามีการพัฒนาประเทศเยอะแยะครับ
จากจังหวัดที่ถือว่าต้องตำน้ำกินแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ในระดับต้น
แต่ท่านประธานครับมันผิดปกติตรงนี้ครับ
ตรงที่ว่าก่อนปีหกสองงบประมาณปกติอย่างที่ผมเรียนท่านประธานไว้
แต่งบประมาณปีต่อๆมาตั้งแต่ รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารปีหกสองครับ
มันเปลี่ยนไปเยอะครับเปลี่ยนโดยที่มันไม่มีเหตุมีผล
และผมคิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์ เปลี่ยนเพื่อที่จะเอางบประมาณลง
เอาตังทอนเอาหัวคิว ผมขออนุญาตไม่ได้กล่าวอ้างนะครับ
แต่ท่านประธานลองดูสิครับ จากสภาพัฒน์นะครับ
เขาบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่กับบุรีรัมย์ประชากรเชียงใหม่อยู่ล้านเจ็ด แปด
ประชากรบุรีรำอยู่ประมาณสัก ล้านห้ากว่า
แต่ว่ารายได้ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เป็นจังหวัดที่ทำรายได้นักท่องเที่ยวมีคนเข้าไปจับจ่ายใช้สอย
เขาถือว่าเป็นอันดับที่สิบสองของประเทศไทยเพราะเป็นหัวเมืองภาคเหนือ
เป็นศูนย์ระเบียงเศรษฐกิจ แต่ท่านประธานครับ
บุรีรำเราไม่ว่ากันนะครับเขาอาจจะไต่ระดับขึ้นมาเป็นอันดับสามสิบสอง
แต่ท่านประธานลองดูงบสิครับว่ามันต่างกันแค่ไหนครับ
กระทรวงคมนาคมให้งบในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
แต่บุรีรัมย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จังหวัดเดียว หกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเศษ
ซึ่ง บุรีรัมย์มากกว่าเชียงใหม่สองเท่าครับ ท่านท่านครับ
สิ่งที่ผมจะต้องขอเรียนนะครับว่า อย่างเรียกแบบนี้ครับ
ผมจะเรียกงบอะไรดีฮะท่านประธาน กรมทางหลวงเนี่ยโตเข้าไป สี่จุดแปด
สไลด์แผ่นต่อไปครับ งบบำรุงอีก สองจุดสอง หมื่นล้าน
งบกรมทางหลวงชนบทอีก สองจุดแปด เป็นงบบำรุงทางอีก หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้าน
งบกรมเจ้าท่า สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นงบบำรุงอีก หนึ่งจุดห้า พันล้าน
เงินเหล่านี้ไม่ว่ากันท่านประธานครับแต่ว่าผมขออนุญาตต้องชื่นชม
ท่านอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงวุฒินะครับเขาได้ทำตัวเลขให้ผมดู
และผมเห็นชัดเจนนะครับขอสไลด์แผ่นต่อไปครับ
งบบำรุงทาง บุรีรัมย์นำโด่งครับ โดยทั่วไปเนี่ยเขาบอกมาตรฐานจะอยู่ที่หนึ่ง
แต่บุรีรัมย์เนี่ยได้เข้าไป สี่จุดสองเก้า เท่า สุรินทร์ได้ไป สามจุดห้าแปด เท่า
ไม่ว่ากันครับท่านประธานครับแต่สิ่งที่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นนะครับ
นี่มีงบสนามบินอีกประมาณสองร้อยกว่าล้านลงบุรีรัมย์นะครับ
แต่ท่านประธานครับต้องชี้ให้เห็นเลยครับว่า
พลเอกประยุทธ์จริงใจในการที่จะตรวจสอบเรื่องทุจริตหรือไม่
ขอสไลด์แผ่นต่อไปครับ ประเทศไทยได้รับการยกย่องอันดับต้นๆก็คือ
การทุจริตคอร์รัปชันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศประเทศไทยเราอยู่อันดับ หนึ่งร้อยเก้า ครับ
ตกต่ำมาตลอดตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาบริหาร ผมเรียนท่านประธานว่าที่ผมอนาจใจก็คือ
งบตรวจสอบในการที่จะดูแลการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีแค่ล้านหกแสน
และมีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นงบเกี่ยวกับการ บริหาร
ป้องกันการทุจริตมีประมาณห้าล้าน เศษ
อย่างนี้หรือครับมีความจริงใจในการที่จะดูแลงบประมาณให้เอ่อ
มีความโปร่งใสกับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับสิ่งที่ผมมีความตั้งใจอยากจะพูด
อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเหมือนกับที่ผมได้เห็น ขออนุญาตแผ่นต่อไปครับ
ท่านประธานครับมันมีอีกหลายโครงการนะครับอันนี้เนี่ยเป็นโครงการของรัฐวิสาหกิจ
ที่อยู่ในการกำกับดูแลของทาง กระทรวงคมนาคม รัฐวิสาหกิจทุกอันเนี่ยโตหมดเลยครับ
สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านประธานก็คือว่าผมจะแตะไว้เพียงเบาๆนะครับ
นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการท่าอากาศยานสนามบิน เอาง่ายๆก็คือสไลด์ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ
ออนุญาตต่อเลยนะครับ เป็นการสร้างสนามบินที่จะให้ช่วยเหลือ
เกี่ยวกับผู้โดยสารการคัดกรอง ปรากฏว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยครับ
เป็นการสร้างรถไฟ เชื่อมต่อสามสนามบิน ไปเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเจ้าสัวครับ
ผมขออนุญาตบอกได้เลยฮะเป็นข่าวทั่วไปก็คือบริษัท ซี พี ครับ
เขาบอกว่า ซี พี เนี่ยจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน
ปรากฏว่าขอเลื่อนไม่จ่ายถึงเวลาก็อ้างแล้วก็รัฐเอง
โดยกระทรวงคมนาคมก็ยอมให้ผ่อนปลนนะครับบอกว่าผ่อนจ่ายได้ไปเจ็ดปี
ไอ้นี่ยังไม่หนำซ้ำนะครับท่านประธานครับยังยอมให้เอางบที่จะต้องเบิกจ่ายจากรัฐเนี่ยครับ
แทนที่จะต้องให้หกปีกับต้องจ่ายให้เขาเร็วอีกสามปี
สรุปก็คือเงินจากบริษัทที่จะประมูลไม่ได้เรายังต้องชะลอให้เขาเจ็ดปี
แต่ของเรากลับยืดให้เขาเอาเงินให้เขาเร็วอีกสามปี
อันนี้อีกโครงการหนึ่งนะครับการสร้างรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ
ปรากฏว่าช้าทุกโครงการครับห้าปีต้องเรียนท่านประธานว่า
เพิ่งสร้างไปได้ สามจุดห้า กิโล ท่านประธานครับผมขออนุญาตว่าจะไปเร็วอีกนิดนะครับ
เป็นการก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องโครงการคัดกรองสนามบินของการท่าอากาศยานที่สุวรรณภูมินะครับ
ต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้าน ที่สนามบินอีกหลายๆที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหัดใหญ่ภูเก็ตดอนเมืองนะครับ
ก็อีกประมาณ เจ็ดพันหกร้อย กว่าล้าน ผมขออนุญาตว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ
เขาใช้วิธีตั้งงบจากหน่วยงาน และสภาแห่งนี้ก็ควบคุมไม่ได้ครับ
ตรวจสอบไม่ได้ครับแต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ
หน่วยงานรัฐวิสาหกิจใดๆก็ตามนะครับ ถ้าจะกู้เงินถ้าจะทำอะไรแล้ว
รัฐบาลจะต้องเป็นคนค้ำประกันอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกท่านประธานว่า
สิ่งที่เรารับไม่ได้คือเรื่องนี้ครับ ขออนุญาตสไลด์แผ่นต่อไปครับท่านประธานครับ
อันนี้ครับที่เมื่อวานเนี่ย เรื่องมอเตอร์เวย์ครับ
ขออนุญาตมอเตอร์เวย์ เรื่องนี้ครับเมื่อวานนี่ท่านสส.
เนี่ยครับนอกจากคุณสร้างไม่เสร็จยังไม่พอนะครับ
ปีนี้ไม่มีงบแต่มีการควบคุมงาน และที่ดีที่สุดคืออะไรครับ
มอเตอร์เวย์นคร ราชสีมาบางปะอิน
คุณกลับของงบเพิ่มจากคอรมอได้อีกครับ หกพันเจ็ดร้อย ล้าน
แล้วผมก็ทายได้เลยว่าท่านพลเอกประยุทธ์ก็ต้องให้ครับ
และมีมอเตอร์เวย์บางใหญ่เมืองกาลอีกนะครับ
อันนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ประโยชน์แค่ไหนยังไง
มันจะเหมือนกับบางปะอินโคราชหรือเปล่า
แต่ตัวนี้เนี่ยครับจะเข้าคอรมอมีงบก่อสร้างอีก ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
และจะต้องมีการ ขอค่าเวรคืนอีก หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน
ซึ่งทั้งหมดที่ผมเรียนท่านประธานนี้ครับผมจะสรุปตรงนี้ครับท่านประธานครับ
งบทั้งหมดเนี่ยครับมันส่อให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องเงินในงบประมาณ
นอกงบประมาณทั้งทางรางทางน้ำทางบกทางอากาศ
ค่าชดเชย และค่าไถ่ต่าง
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการลีดไถเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้โครงการเหล่านี้มา
ผมเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะสรุปสุดท้าย
ขออนุญาตเวลาเพิ่มจากเพื่อนสมาชิกสัก สองสาม นาทีนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับปิดบัญชีกลับบ้านฮะท่านประธาน
ผมเรียนท่านประธานว่าครั้งนี้เนี่ยครับ
มันเป็นเรื่องอะไรที่มันสุดแสนจะรันทดจริงๆฮะท่านประธาน
พวกเราเองเนี่ยจะต้องไปต่อลองในพื้นที่ว่า
จังหวัดนี้อำเภอผมจะได้อ่างเก็บน้ำไหม
จะได้ งบกันภัยแรงไหมจะได้ทำถนนลาดยางไหม
แต่บางจังหวัดนะครับ ผมว่าก็ได้ครับ
ดีใจแทนพี่น้องในสุรินทร์เลยครับ
ถนนลาดยาง ดีอยู่ครับ
ถึงเวลาสี่แยกก็ขูดแล้วก็ทำต่อ
แล้วก็เอาคอนกรีตไปปูปูจนไม่รู้จะปูอะไรแล้วครับ
อีกหน่อยเนี่ยคันนาที่สุรินทร์อาจจะต้องไป

มันเป็นการตกลงกันไว้เป็นการทุจริต
ผมเอาชัดก็คือพี่น้องที่อยู่ในจังหวัด
ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี
เรามีงบอบจอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบหกที่ยโสธรอำนาจเจริญหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้าน
อุบลราชธานีใหญ่หน่อยห้าร้อยสามสิบล้าน
แต่ท่านประธานครับศรีสะเกษ ที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปหาเสียงไว้

เขาก็ไปหาเสียงเพื่อที่จะโฆษณาชวนเชื่อบอกว่าถ้ายกจังหวัดได้สองตำแหน่ง
ปีนี้อบจศรีสะเกษได้เก้าร้อยสี่สิบล้านครับ
ท่านประธานครับเรื่องพวกนี้ครับผมไม่แปลกใจแล้วก็เงินพวกเราเนี่ย
เราคิดว่าเราอยากได้งบไปลงให้พี่น้องประชาชนทีละห้าสิบล้านทีละร้อยล้าน
แต่อันนี้มันเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ท่านประธานครับมันไปที่ไหนอะครับ
ผมอยากเรียนท่านประธานว่างบภาษีไม่ว่าจะเงินนอกงบประมาณในงบประมาณนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีหนี้สาธารณะคงค้างอยู่ เก้าจุดเก้า ล้านล้านนะครับ
รวมรัฐวิสาหกิจอีก แปดจุดเจ็ด แสนล้านนะครับ
ณวันนี้เนี่ยเรามีหนี้ต้องจะค้ำประกันอีกประมาณ สองจุดห้าสาม แสนล้าน
มีหนี้ของรัฐวิสาหกิจอีก เจ็ดพัน ล้าน เงินเหล่านี้ครับเขาเอาไปละเลงกันเพื่ออะไรครับ
เพื่อเป็นจังหวะที่คมนาคมจะได้เรียกค่าไทย
ผมเรียนท่านประธานว่า วันนี้ฝากถามถึงท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับ
ท่านเคยได้ยินไหมครับว่าคำว่านายกห้าร้อยอะครับ
ผมไม่ได้ว่าท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ
แต่คำว่านายกห้าร้อยตอนนี้มันมีจริง
หัวหนึ่งห้าสิบ สิบคนก็ห้าร้อยไปทำยังไงก็ได้เอามาสิบคน

ผมรับไม่ได้ครับเพราะว่างบประมาณตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่มาจากภาษีพี่น้องประชาชน
และคุณจะคิดปิดบัญชีกลับบ้านแบบนี้เนี่ยผมว่ามัน
สงสารพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับสงสารเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าณวันนี้นะครับ
การจัดงบประมาณผมมั่นใจว่า
ถ้าเรารับเท่ากับเราก็สมรู้ร่วมคิดที่จะไปแบ่งเค้ก
ผมยังไม่พูดถึงท่านประธานนะครับว่า
ไอ้เรื่องที่รถไฟสีส้มสีเขียวจะรับไม่รับนะครับ

ผมโชคดีได้มีโอกาสรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ซึ่งเคยเป็นผู้บริหารประเทศ
ท่านเล่าให้ผมฟังนะครับว่าบริษัทเขาไม่ต้องการสัมปทาน
สัมประธานจะครบปีเจ็ดสองเนี่ยเขาขอเฉพาะรัฐบาล
เอาเงินคืนเขาเขาก็พอแล้วอันนี้ไปยัดเยียดสัมประธานให้เขา
ตอนนี้มีสีส้มเข้ามาอีกนะครับ
รายละเอียดเนี่ยค่อยมาที่ฝ่ายค้านเรื่อยๆครับ
ฝ่ายไหนชนะก็บวกกันไปนะครับ
ออกหัวก็ได้กินออกก้อยก็ได้กิน
แต่เรื่องพวกนี้ท่านประธานครับเราจะปล่อยให้มันเป็น
หนอนกัดกินประเทศไม่ได้ครับ
ตอนนี้ผมนึกอะไรไม่ออกฮะเมื่อคืนนึกตั้งนานว่า

ซึ่งถือว่าเป็นฉบับสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย

ผมขอเรียกว่าเป็นงบประมาณฉบับผีปอบครับ
ท่านประธานครับผีปอบนี่คืออะไรครับ
ปอบนี่คือมันก็จะกัดกินลำไส้ เครื่องในมนุษย์
ทุกปีทุกปีทุกเดือนทุกเดือน
และณวันนี้เนี่ยครับหนี้สินประเทศเอาเนี่ย
มันเกินจะเยียวยาแล้วครับ
และคุณก็ยังจัดงบประมาณประเภทแบบนี้อีกครับ
ผมไม่ได้คิดว่าจะอิจฉาตาร้อน
ยิ่งดีใจกับพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นสุรินศรีสะเกดบุรีรำนะครับ
แต่ท่านประธานครับท่านไปถามเขาหรือยัง
ไปทำถนนให้เขาอะฮะเขาต้องการไหม
ถมถนนสูงกว่าหลังคาบ้านเขาอะ
แล้วเขาบอกว่าถนนเนี่ยเอาไว้เพื่อขนพืชผลการเกษตร
พืชผลการเกษตรกระทรวงเกษตรได้ทำงบประมาณในการที่จะ
ส่งเสริมให้เขามีเกษตรกรที่ดีมีพืชผลที่ดีหรือเปล่า
ทำถนนเพื่อความอยากปัญหาของตัวเอง
เพื่อที่จะเอาหัวคิวเพื่อที่จะเอาเงินทอน
เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการเลือกตั้งครั้งหน้า
เพื่อที่จะเอาไว้เรียกคนที่ อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยไปเป็นฝ่ายสนับสนุนรัฐบาล
ผมถึงต้องกล่าวหาท่านนายกนะครับว่า
แต่สิ่งที่ท่านทำมาที่ท่านรับรู้ที่ท่านต้องตกเป็นเบี้ยล่าง
เพราะ ท่านโดนบีบคอโดนเรียกค่าไถ่ถูกต้องหรือไม่
ผมเรียนท่านประธานว่างบประมาณฉบับนี้เป็นงบประมาณฉบับที่เลวร้ายที่สุด
เป็นฉบับผีปอบที่จะกัดกินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
หนี้สินไม่ได้ใช้ลูกหลานไม่มีเงินไปเรียน
ถึงเวลาขึ้นมาจะต้องผูกคอตายอีกกี่คน
ผมเรียนท่านประธานว่าพรรคเพื่อไทยเราไม่รับร่าง

ต่อไปนางสาววัฒนยาบุญนาคครับ